ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
เอาละครับคุณผู้ชมครับมูไนท์ไปทำบุญของเรานะครับ
คืนนี้นะฮะเป็นแขกรับเชิญซึ่งเป็นนักแสดงรุ่นเก่า
เรียกว่าเก๋าทั้งฝีมือเก๋าทั้งการแสดงอายุแล้วก็สุขภาพเนี่ย
เก๋าไปหมดเลย ที่เก๋าไปกว่านั้นคือสิ่งนี้ฮะพี่
คันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเราเนี่ยได้มีโอกาสพาคนไปทำบุญ
ได้มีโอกาสบอกบุญหลายต่อหลายครั้งเขาไม่ได้ไปคนเดียวนะฮะ
เป็นกองคาราวานเลย เขาเรียกกลุ่มนี้ว่านักปั่นสะพานบุญ
นี่ไง เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับเจ้าของจักรยานอยู่กับเราแล้วนะครับ
ขอต้อนรับคุณสุชาวพงศ์วิไลครับ
มูไนท์ทำบุญ เอาละฮะวันนี้อาติชาวมาแล้วสวัสดีคร
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ

ดูเป็นวัยรุ่นขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเลยอะ
นี่ นี่คือกิจวัตร นี่

ใครจะรู้นะครับว่าอาสุชาวเนี่ยนะครับชอบการปั่นจักรยานเป็นชีวิตจิตใจนะฮะ
ต้องถามอย่างนี้เริ่มชอบปั่นจักรยานตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมก็ปั่นแล้ว

แต่จะมาปั่นจริงจังเนี่ยสามปีที่ผ่านมาครับ

คือไปทำงานก็ต้องหิ้วจักรยาน

ถ้ามันไม่เกินยี่สิบกิโลก็ก็จะขี่จักรยานไป
แต่เมื่อก่อนเห็นจะมีจักรยานคันหนึ่งแบบพับได้ป่ะ

จักรยานผมว่าใช้เวลาน้อยกว่ารถยนต์

แล้วจริงแล้ว เริ่มมารู้จักกับกลุ่มสะพานบุญ

เมืองมันเบื่อเนี่ยผมก็อยากจะขี่ทางไกลบ้าง
ก็พอดีไปถ่ายละครแล้วเจอคุณปีเตอร์มาออกซี่

แต่ที่ต้องต้องให้อาชาวช่วยลองย้อนกลับมาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ากลุ่มสะพานบุญเนี่ยจริง ๆ แล้วคือกลุ่มอะไร
จริงๆเนี่ยเป็นกลุ่มนักปั่นที่จะปั่นไปทำกิจกรรมทำบุญตามวัดตามโรงเรียน
ยากไร้ในชนบทเป็นประจำเขาจะขี่กันทั้งปีเลย
ระยะทางการปั่นอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ากรุงเทพลพบุรีเคยปั่นข้ามจังหวัดกันไกลสุดขนาดไหนฮะ ครับผม
อย่างครั้งล่าสุดเนี่ยมีทริปไปกรุงเทพระนอง
ครับ กรุงเทพระนอง โอ้โห กรุงเทพระนอง
บอกตรงนะอาชาวนั่งรถไปยังเหนื่อยเลย
ก็เขากำหนดไว้ปั่นหกวันเสร็จแล้วก็พักสองวันเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยทำบุญก่อน
ที่ปั่นไประนองเพื่อที่จะไปบูรณะโบสถ์บูรณวิหาร
ในระหว่างที่เราปั่นไปในระหว่างทางถ้ามีใครอยากจะร่วมสมทบทุนด้วยอยากจะร่วมบุญด้วยก็ได้ไหมครับ
ที่ทำบุญเนี่ยเราจะมีพุ่มสำหรับปักไม้แล้วก็ทำบุญกัน และใน ครับ
สำหรับให้คนร่วมทำบุญ
เวลาวิ่งไปตามถนนเนี่ยคนเห็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะโบกแล้วหยุดทำบุญ
โอเค บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นภาพว่าการทำบุญด้วยการปั่นจักรยานเนี่ยเป็นยังไง

วันนี้เราไปร่วมชมกันสิฮะว่าร่วมทำบุญกับพวกเขาได้ยังไงฮะ

สวัสดีครับ ผมสุทธิชัยสุสันสนีนะครับ
หรือ ที่ใครๆเขาเรียกผมว่าอาสุทธิชัย
กลุ่มสะพานบุญเกิดขึ้นจากที่พวกเราเนี่ย
ไปทอดกฐินที่อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลก
เราก็คุยกันว่าเราเคยปั่นทางไกลจากกรุงเทพไปไหนต่อไหน

เลยเกิดเป็น กลุ่มนักปั่นสะพานบุญที่
บอกบุญในการทอดกฐินบ้างผ้าป่าบ้าง
แล้วก็หาทุนไปช่วยเด็กยากไร้ที่เรียนเรียนดี

ตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง จนปัจจุบันครับ
เอาแรงเป็นทุน เอาทุนเป็นทาน
ถึงเวลาที่นักปั่นทุกคนพร้อมแล้วก็เริ่มปั่นบอกบุญกันเลยครับ
ไปชมบรรยากาศการปั่นบอกบุญของกลุ่มสะพานบุญกันครับ
เป็นที่น่ายินดีครับ ตลอดทางจะมีประชาชนร่วมทำบุญกันมาตลอด
จุดต่อไปจะเป็นสมุทรสงคราม เราจะแวะทานอาหารกลางวันกันที่ตลาดมหาชัยครับ
ระยะทางการปั่นในวันนี้ก็ราวๆ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตร ไม่ใช่เล่นๆกันเลยนะครับ
และตอนนี้นักปั่นสะพานบุญของเรา ก็เดินทางมาถึงที่วัดบางแก้ว จังหวัดสมุทรสงครามกันแล้วครับ
สรุปยอด เงินที่เราได้รับบริจาคมาทั้งหมด
วันนี้คือ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย
ก็ทีมงานมาส่งผมกลับเข้านอนแล้ว เพื่อพรุ่งนี้จะได้เอาแรงไว้ ปั่นต่อครับ
หลังจากทานอาหารเช้าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ จังหวัดเพชรบุรีครับ
การปั่นบอกบุญวันที่สองเริ่มกันแล้วนะครับท่านผู้ชม
นักปั่นทุกคนหน้าตาเบิกบานไม่แพ้วันแรกกันเลยนะครับ
ไปร่วมกันปั่นบอกบุญไปพร้อมกับพวกเขากันเลยครับ
ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ
ไปแลกตังค์เขาเลยก็ติดให้ทั่วเลย
ปลายทางที่เราจะไปพักวันนี้
และที่สำคัญครับ สมาชิกส่วนหนึ่งก็ต้องมาช่วยกันนับจำนวนเงิน ว่าวันนี้บอกบุญแล้วได้ปัจจัยกันมาเท่าไหร่
ครับสรุปยอดเงินวันนี้นะครับ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ บาท
ครับ นี่ครับ
เราได้เรื่องของสุขภาพได้เรื่องของตัวเองเนี่ย
ผู้ใหญ่ก็สอนสอนเราสอนเด็กมันก็ปลูกฝังกันไปสืบสานกันไป
เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงปิดเทอมแบบคืออยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไร
ก็เลยขอผู้ปกครองมาร่วมปั่นด้วย

ค่ะ มันเหมือนมีเพื่อนเพิ่มขึ้น แล้วเราก็เหมือนได้ทำบุญด้วย
และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วครับ
ที่อาเชาจะร่วมปั่นบอกบุญกับกลุ่มสะพานบุญครับ
และจะเดินทางไปส่งกลุ่มสะพานบุญที่อุทยานราชภัฏ
ครับเข้าวันที่สามกับการร่วมปั่นไปทำบุญกับกลุ่มสะพานบุญแล้วนะครับ
เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะมาส่งพี่ๆน้องๆกลุ่มสะพานบุญ
และขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพ
แล้วก็ปั่นกันอย่างมีความสุขสนุกสนานครับ

ครับทุกคนเนี่ยมันไปด้วยใจฮะแล้วเวลาปั่นเนี่ยมันก็ไม่เหนื่อยไม่ร้อน

แล้วไปหลายคนสนุก ครับ
จริงเลยครับไม่เคยเห็นคนปั่นจักรยานเหม่อลอย
มันต้อง ต้อง มีสติอยู่ตลอดเวลามีสติอยู่ ตลอด
แล้วมีพี่ๆที่เขาขี่มานานๆเนี่ย
เขาบอกว่าเขารู้สึกนะว่ามีอะไรมาข้างหลัง

เวลารถที่วิ่งมาข้างหลังเราเนี่ย
เสียงมันจะมาถึงก่อนก่อนที่รถมันจะมา ใช่ อ๋อ
นอกจากได้บุญแล้วอีกสิ่งหนึ่งการปั่นจักรยานเนี่ย
เขาบอกว่าที่ได้เต็มเลยคือสุขภาพ
อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องจริงเลย
เพราะในกลุ่มนี้ จะมีเด็กไม่กี่คนละ
อย่างผมหกสิบเก้าเนี่ยยังเกือบเด็กที่สุดนะฮะ ฮะฮะ

คนแปดสิบสองเนี่ยปั่นถึงระนองนะครับ

ครับก็มีคนเป็นโรคเบาหวาน ความดัน หายหมดนะฮะ

ใช่พี่กิ๊กมาปั่นจักรยานแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย
สู่เช้าตั้งแต่ปั่นจักรยานบอกบุญเคยได้มากสุดเท่าไหร่ครับ
ทริปแรกที่ไปวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยได้ประมาณห้าหกแสนนะฮะ โอ้โห ห้าหกแสน

แล้วอยากไปบูรณวัดเหรอฮะครั้งล่าสุด
ครั้งล่าสุดยังไม่ทราบยอดนะฮะแต่ว่าสองวันกว่าๆที่ผมไปเนี่ยได้สองแสนกว่า

นั่นคือเป็นการที่เราถีบปั่นไปเรื่อยแล้วก็ไปบอกบุญเรื่อยนะฮะ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะปั่นแล้วก็ไปบอกบุญเนี่ยนะฮะ
ร่วมกับกลุ่มสะพานบุญเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างมีรายละเอียดอะไรยังไงไหมฮะ
มีเฟซบุ๊คของกลุ่มนักปั่นสะพานบุญครับ
ก็จะเห็นกิจกรรมที่ทำมาแล้วจะไปทำที่ไหนบ้างเมื่อไหร่
แต่ถ้าเจอเนี่ยกลุ่มนักปั่นสะพานบุญเนี่ย
ถ้าของแท้เนี่ย จะใส่เสื้อ จักรยานแขนยาวสีขาวมีรูป
ถ้าไม่มีไม่ใช่ โอเคนะครับก็ถือว่าเรียกว่าเป็นการบอกบุญอีกแบบหนึ่ง
มีการทำบุญอีกแบบหนึ่งนะครับนั่นก็คือการปั่นจักรยานไปนะฮะ
แล้วก็ไปบอกบุญเพื่อที่จะนำเงินเนี่ยไปช่วยเหลือตามวัด
ต่างๆหรือช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสต่างๆถูกไหมฮะอันนี้
ซึ่งเรียกว่าเป็นกลุ่มนักปั่นสะพานบุญนะครับ
ของดีทีเด็ดอะไรอย่าลืมนะครับ
ส่งเข้ามามูกับเราได้นะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้
วันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับเราสองคน
ได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ทุ่มสี่สิบห้านาทีทุกวันอังคารอย่างนี้นะฮะ

คืนนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดีครับ